ยาเขาอยากทดสอบความแม่นทดสอบความแม่นเอาขวดน้ำปั๊บตั้งตั้งตรงต้นไม้แล้ว
เอาปืนมาปืนมายิงแม่นไม่แม่นลองดูค่ะ ครับ
นะครับ วันนี้มาทดสอบอาวุธปืนลูกซองสั้น บรรจุ
กระสุน สิบสอง เกรดนะครับ เป็นลูก เก้า เม็ด บรรจุ ความแรงอยู่ที่ สอง แรงครึ่งนะครับ
ปลอกดีดไหมครับ ดีดไหมครับ ดีดไหมครับ ดีดนะครับ ดีดครับ
ยิงปั๊บก็เกมเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะอะไรรู้ไหม ยิงโชว์และโพสต์ลงโซเชียลตำรวจก็ตามไปรวบตัวได้ ครับ
อันนี้เอาให้ดูก่อนคอนเทนต์แต่ละอย่างที่เขาทำลงโซเชียลนี่แหมไม่ได้น่าเลียนแบบเลยนะคะ
นายสุไลมารยาติกุลหรือว่าบังแมนสลาเมนเดอร์อายุ ยี่สิบเจ็ด อะทำคอนเทนต์แบบนี้
นี่ไปทดสอบยิงปืนลูกซองสั้นเบอร์สิบสองค่ะเอาขวดน้ำมาวางใช่ไหมแล้วก็ยิง
แต่คุณบุ๊คดูสิคะคือจังหวะที่ยิงอะจริงก็มีแบบเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านแถวนั้น
อันตราย เกิดมันพลาดไปโดนหัวเข้ามาทำไงอะ
นอกจากนี้ค่ะไม่ใช่แค่คลิปนี้คลิปเดียวใน Facebook นะบางแมนบอกว่าขอบคุณคนที่มาดูคลิปเดี๋ยวคราวหน้าจะทดลองยิงขีปนาวุธข้ามทวีป
โอ้โห แต่พอโพสต์ไปแบบนี้พร้อมอาวุธปืนนะคุณนะ คนที่มาดูคลิปเนี่ย นอกจากคนทั่วไปแล้วมีใครอีก ดูดูดู
มีตำรวจสิคะ ตำรวจมาส่องนะมาส่องนะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูค่ะตอนที่ตำรวจไปรวบตัวนะคือพอคลิปมันโพสต์ไปแล้วเขาเคยโพสต์หลายคลิปแบบนี้
นักข่าวของเราลงไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าจริงบังแมนเป็นคนเรียบร้อย
แต่ปีที่แล้วเท่านั้นแหละบังแมนมาติดยาแก้ไอพฤติกรรมเปลี่ยนไปเลย
งลงรูปเงินลงรูปบัญชีธนาคารต่างเนี่ยพวกยาพวกนี้ค่ะ
ขายยาเขียวเหลืองเอาไปใช้ผิดประเภทกันนะฮะ
ใช่ไงแล้วนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าที่ทำให้บังแมนต้องเป็นแบบนี้
และเมื่อวานตอนเย็นนะตำรวจลงพื้นที่ไปเลย
นี่ไงไปที่บ้านบังแมนไปที่บ้านพักจับได้
นี่ตอนที่ตำรวจสพเมืองสตูนไปถึงนะคะ
แล้วแน่นอนต้องตรวจค้นบ้านด้วย
ค้นบ้านก็เจอปืนยาวจุดสองสองกระบอกหนึ่งอยู่ในตู้เสื้อผ้า

เจอปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์อีกกระบอกหนึ่งวางอยู่บนเตียง
มีกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัดปลอกกระสุนปืนลูกซองอีกหนึ่งปลอก

โชว์โพสต์ลงโซเชียลแบบนี้
คุณนี่โชว์และเกมโอเวอร์ทันที
บังแมนบอกแบบนี้ไอ้ปืนที่นำไปยิงน่ะ
เพราะปืนขัดลำกล้องเหรอ
ขัดลำกล้องแล้วก็เลยไปทดสอบยิงอย่างนี้เหรอ
ทำไปรู้เท่าไม่ถึงการ
ผมจะลบคลิปแล้วแต่คนมันแชร์ไปแชร์ไปเยอะผมลบไม่ได้
ทีนี้ก็เลยถามบังแมนถามจริง
แล้วพกปืนไว้ทำไมมีปืนเอาไว้ทำไม
ก็ผมมาเลี้ยงแพ้สิบกว่าตัวเลี้ยงวัวต้องหกตัว
ผมก็ต้องป้องกันสัตว์เลี้ยงของผม

แล้วอยู่บ้านผมก็ไม่ได้ทำอะไรใครด้วย
บังแมนถามจริงนี่เสพตัวไหนมา
ไม่ได้เสพไม่ได้เสพ

ลองปืน ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าต้องการคุ้มคู่ใครอะไร
ไม่มีวันนั้นนะ ถึงถึง ไม่มีครับ

ไม่ไม่นึกเลยว่ามันจะดังคือลงเฟส

ไม่ค่อยเท่าไร แต่ว่ามีมีมีบอกของ
ไว้ดูแลสัตว์เลี้ยงคุณไอ้อาวุธปืนอะ

แล้วอย่างหนึ่งน่ะคือบังแมนก็บอกนะ

กินแต่ยาทรามาดอลผสมยาแก้ไอแค่นั้นเอง
อันนี้เขาบอกนะคะแหมแล้วพอบังแมนมารีวิวว่ายิงปืนแม่น
ตำรวจก็เลยรีวิวบ้างละกันการรวบตัวบังแมน
ต่างฝ่ายต่างรีวิวเจ้ากันเนี่ยนะคะ
ซึ่งทีนี้พอตำรวจจับกลุ่มได้แบบนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับบังแมนแหละ
พรบออาวุธปืนแล้วเดี๋ยวต้องส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ คะ เนี่ย
ตำรวจบอกโพสต์เมื่อวานจับวันนี้
ตัวเขารู้สึกปลอดภัยแล้วคนอื่นล่ะ
นี่อันที่ตำรวจโพสต์นะและนี่ก็คือเมื่อห้านาทีที่แล้วครับ
บอกแล้วรีวิวทั้งคู่
รีวิวทั้งคู่นะฝั่งหนึ่งโพสต์โชว์ยิงปืนฝั่งหนึ่งก็โพสต์โชว์จับซะเลยนะฮะ